สวัสดีแฟนไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์ค่ะ

เราก็ไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวดี
ของคุณพ่อคนบันเทิงมาฝากกัน

คุณผู้ชมมีความชื่นชมหรือประทับใจใคร

เราจะพาไปดูโฉมหน้าของคุณพ่อคนดัง

ให้เป็นสุดยอดคุณพ่อในดวงใจประจำปีนี้ค่ะ

ไทยรัฐทีวีร่วมกับสนุกโพล
คุณผู้ชมร่วมโหวตให้กับสุดยอดคุณพ่อในดวงใจแห่งปี
กับตัวแทน ห้า สุดยอดคุณพ่อได้แก่
คุณพ่อหัวใจแกร่งสงวนสหวง
คุณพ่อของพระเอกชื่อดังปทฤษฎี

คุณพ่อสุดเท่รับบทชายชาติทหารทั้งนอกจอและในจอ

ซึ่งหลังจากที่เราทำการปิดโหวตในเวลา๑๘นาฬิกาวันนี้
ซึ่งหลังจากที่เราทำการปิดโหวตในเวลา สิบแปด นา

พลิกโผล่ตกเป็นของคุณพ่อหัวใจแกร่งสงวนสหวง
คุณพ่อของพระเอกขวัญใจมหาชนปทฤษฎีที่มีคะแนนโหวตท่วมท้นถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อะไรที่ทำให้คุณพ่อสงวนครองใจมหาชนขนาดนี้
ถ้าอยากทราบต้องไปทำความรู้จักคุณพ่อหัวใจเพชร
ผ่านการให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนครั้งแรก
หลังต้องเฝ้าติดตามอาการป่วยของลูกชายพระเอกดังปทฤษฎี
มาตลอดระยะเวลากว่า สาม สัปดาห์

ลับกับรอยยิ้มเมื่อครั้งที่มีข่าวดีออกมาจากทีมแพทย์ผู้รักษา
หรือแม้แต่เสียงหัวเราะเล็กในช่วงเวลาที่เบาใจ
เมื่อได้ทักทายแขกเรือที่เดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวสาวง
ไม่ได้ขาดสายมาตลอด ยี่สิบเจ็ด วัน
อยู่ในสายตาแห่งความชื่นชมของสื่อมวลชนสายบันเทิง
รอติดตามข่าวทุกวินาที
ทั้งนี้คุณพ่อยังได้ถ่ายทอดช่วงเวลาแห่งความประทับใจ
ที่มีต่อลูกชายที่ชื่อปอทฤษฎี

ไม่เคยอายที่จะกอดและบอกรักคุณพ่อคุณแม่

จะยังไม่แข็งแรงพอที่จะลุกมากราบคุณพ่อได้
แต่ก็ภาวนาให้ลูกชายหายกลับมาอยู่กับทุกคนได้เหมือนที่ผ่านมา
ความผูกพัน ของพ่อกับปอเป็นอย่างไร
พ่อก็บอกว่ามันก็เป็นความผูกพันธรรมดา
ทั่วไปของพ่อที่มีต่อลูก

มีทั้งความรักความห่วงความปรารถนาดี
แม้เราจะห่างกันจากเขามาอยู่กรุงเทพพ่ออยู่บุรีรำ
ความผูกพันนั้นก็เราก็มีตลอด
ปอเป็นคนที่รักและห่วง ห่วงพ่อห่วงแม่มากครับ

พาน้องพาน้องทำทุกปี
ปอเป็นคนที่กล้ากอดพ่อแม่มาแต่ไหนแต่ไร
ถ้าของขวัญวันพ่อปีนี้ขอได้พ่ออยากจะขออะไรครับ

ด้านอาน้ำอ้อยก็ได้ถ่ายทอดความประทับใจ
ที่มีต่อตัวคุณพ่อสงวนให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
นอกจากการเป็นผู้นำครอบครัวที่เข้มแข็ง
ในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก

แต่ในยามปกติคุณพ่อสงวนสหวง
จะเป็นหลักยึดเหนียวของคนในบ้าน
และสามารถสัมผัสได้ด้วยตนเองว่าลูกคนไหนกำลังมีปัญหา
ซึ่งความเอาใจใส่และรูปแบบการเลี้ยงดูทั้งหมดของพ่อ

โดยเฉพาะปทฤษฎีที่บัตรนี้ได้ทำหน้าที่พ่อด้วยเช่นกันค่ะ
ท่านมีมีความเป็นห่วงห่วงปอค่อนข้างมากนะครับ
เราเห็นได้ชัดทั้งคุณแม่ก็ดีแล้วก็ทั้งภรรยาก็ดี
ภรรยาปอนะครับก็มีความรู้สึกว่าอดที่จะบอกด้วยเสียงเดียวกัน
ว่าความเป็นคุณพ่อของคุณคุณสงวนเนี่ยจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับปอมากนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมองเห็นได้ว่าถึงความสัมพันธ์อันดีมาตลอด
แล้วคุณพ่อเนี่ยเขาถึงได้ไม่ยอมไปไหนนะครับ
ก็อยู่ใกล้ชิดปอตลอดในช่วงช่วงนี้ตั้งแต่วันเข้าโรงพยาบาลจนถึงบัดนี้

นะฮะก็ก็ไม่ได้

เวลามีปัญหา เวลาที่ ลูกลูกทั้งสามคนไม่ว่าจะมีเรื่องที่กุ้มใจนะ
โดยที่ไม่ได้พูดออกมาให้ใครได้ยินแต่คุณพ่อนี่แหละมองเห็น
คุณพ่อจะถามอยู่ตลอดเวลาว่าลูกเป็นอะไร มีอะไรก็บอกพ่อได้นะ นี่แหละ

คือคุณพ่อมีมีรูปแบบนะครับที่ลูกสามคนเนี่ยยึดเป็นที่เป็นเป็นตัวอย่างที่ดี
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ทั้ง ป๊อปปี้ก็ดีนะและทั้งปิ่นคนเล็กเนี่ย
ก็จะมีรูปแบบคล้ายคลึงกันกับปอ คือทุกคนเนี่ยเคารพและเชื่อฟัง
แล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในบ้านเพราะสิ่งนี้แหละที่ทุกคนสัมผัสและเห็นได้
ตัวอายเองเนี่ยสัมผัสได้เลยเห็นมาตลอด
คุณพ่อเนี่ยเต็มเปี่ยมความเป็นผู้นำเห็นได้ชัดครับ
ไม่ใช่แค่ความเป็นห่วงกังวล เพราะยังปลูกฝังความ ความเป็นคนที่ทุกคนจะต้องดูแลสานต่อซึ่งกันและกัน
อย่างสมมุติปอตอนนี้ก็ได้ส่วนนี้มาจากคุณพ่อที่มาดูแลมีครอบครัว
สิ่งนี้เห็นได้ชัดค่ะ
ซื่อสัตว์กระตันยูไม่เอาเปรียบผู้อื่น
ว่านี่คือคำที่พ่อพร่ำสอนให้กับลูกทุกคนเสมอมา
และแม้ในช่วงเวลาที่พายุถาโถมเข้าใส่
ตนก็ยังเห็นแต่ความเข้มแข็งของคุณพ่อสงวน
แม้ใจจะรู้ว่าพ่อเองอาจจะอ่อนไหว
ไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่ชาย
แต่ก็ยังยืนหยัดเป็นหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
ความเข้มแข็งนะครับจะสังเกตจากเขา
คือถ้าถามว่าจริงข้างในเขาก็ต้องปั่นป่วนแน่นอน
แต่ว่าเขาก็คือไม่แสดงความเข้มแข็งต่อทุกคน

จำดีก็คงจะเป็นการเลี้ยงดูของเขา
แล้วก็การ take care กันอะไรอย่างนี้ครับ
เขาโอเค คือไม่ได้ว่าบังคับว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้
ต้องเรียนเก่งต้องเอ็นติดต้องอะไรตามใจเลย
เขาเป็นอาจารย์นะครับผมก็จะมองแบบลักษณะ
คือเขาทุกอย่างจะใช้เหตุผลใช่ครับ
ใช้เหตุผลในการพูดในการสอนทุกอย่างครับ
เป็นคนดีไม่เอาเปรียบคนอื่น
วันพ่อปีนี้ขอให้พี่ปอแล้วกัน
ขอให้เขาลุกขึ้นมากลับมานะครับ
เพราะเราต้องมีอะไรทำกันอีกเยอะเลย ท้อก็ห้ามอ่อนแอ แพ้ก็ห้ามถอดใจ ไม่ยอมให้
ทั้งภาพความประทับใจในสายตาสื่อมวลชน

แล้วแต่เป็นการสะท้อนความเป็นคุณพ่อหัวใจแกร่งของคุณพ่อสงวนสหวง
ซึ่งเสียงชื่นชมเหล่านี้ก็คงจะเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดี
ว่าส่วนสำคัญที่หล่อล้อมให้ปทฤษฎีเป็นดาราที่ประชาชนรัก
มาจากการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัว
และมีคุณพ่อสงวนเป็นบุคคลต้นแบบค่ะ